คุณผู้ชมคะยังอยู่กันที่เรื่องของพระแล้วก็เป็นที่พักสงฆ์
พระที่นี่พระเนี่ยถึงขั้นบอกว่าผีดุ
ปกติก็จะเป็นชาวบงชาวบ้านนะมีความเชื่อเรื่องพวกนี้
แต่คราวนี้พระท่านบอกเอง
คุณผู้ชมคะที่พักสงฆ์แห่งนี้อยู่ตรงกลางป่าช้า
แล้วพระรูปนี้ก็พาผู้สื่อข่าวเดินไปดูสถานที่ด้วย
บรรยากาศแค่กลางวันยังดูวังเวงแบบนี้กลางคืนนี่ไม่ต้องพูดถึง
ผู้สื่อข่าวของเราได้คุยกับพระอุดมสัมปัญโยอายุ สี่สิบเจ็ด ปีค่ะ
ท่านจำวัดนะคะอยู่ที่ป่าช้าเก่าอำเภอนางรองบุรีรำ
ชาวบ้านเนี่ยลือกันนะคะบอกว่าผีดุมากคุณนักข่าว
มีพระสงฆ์มาอยู่หลายรูปสุดท้ายโดนผีหลอกนะย้ายกันไปหมดเลยอุ้ย
เรื่องนี้ก็ต้องไปตรวจสอบกันหน่อยทีนี้พระอุดมค่ะเลยพาผู้สื่อข่าว
ไปเดินดูรอบๆกุฏิตั้งอยู่กลางป่าช้าเก่าค่ะแล้วเคยเป็นที่ฝังศพคนตายมาก่อน
ปัจจุบันเนี่ยเป็นป่าชุมชนของหมู่บ้าน พระอุดมบอกว่าเดิมก่อนหน้านะ
ปีหกสองมีพระรูปหนึ่งชวนมาทุดงในป่าช้าเก่าแห่งนี้
ตอนนั้นไม่คิดอะไรหรอกเพราะคิดว่าเราอยากได้ความสงบอยู่แล้ว
ก็ดีที่นี่ดูเงียบสงบดีก็เลยอยู่ที่นี่จำวัดที่นี่มาจนถึง
ทุกวันนี้ส่วนพระที่เคยมาด้วยเหรอก็เดินทางกลับไปกันหมดแล้ว
อุดมยอมรับเลยบอกเอาจริงอัตมาเคยเจอเรื่องประหลาดนะ
ผีมาเห็นมาให้อัตมาเห็นทุกคืนนะคุณนักข่าว
มาในรูปแบบเหมือนผีปอบบ้างผีเปรตบ้าง
บางครั้งมาเป็นผีผู้หญิงแต่ว่าแต่ง กายคล้ายแม่ชี โอ้โฮ

นุ่งขาวห่มขาวก็มาหรือผีผู้ชายก็มาตะโกนเรียกก็มีนะอะ
คุณผู้ชมพระท่านบอกแบบนี้ช่วงนั้นเลยทำยังไง
ใช้หลักธรรมะเข้าว่าก็ได้แต่สวดมนต์และแผ่เมตตา
กรวดน้ำอุทิศส่วนกุศลให้เขาไป

ผีหรือวิญญาณมาปรากฏให้เห็นบ่อยนัก
คำว่าบ่อยนักนี่แสดงว่ายังมีอยู่บ้าง

ค่ะอาตมาจำวัดอยู่ที่ที่พักสงฆ์แห่งนี้มาสี่ปีแล้วนะ

แต่ว่าคุณผู้ชมคะถึงท่านจะบอกเองแบบนี้ก็ตาม

อันนี้ ก็ต้องใช้วิจารณญาณด้วยนะใช่ครับ